คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพช่วงที่เกิดเหตุกันก่อนเลยที่พิศนุโลก
เพราะว่าภาพน่าตกใจมากเด็กนักเรียนชั้นมห้าเด็กผู้ชายนะคะ ครับ
ถูกยิงเข้าขมับขวาแล้วก็ร่วงอาการสาหัสเลยนะคะ
เด็กนักเรียนคนอื่นที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ริมถนนนะนะเป็นสาราริมทาง
ไม่มีใครกล้าช่วยเพราะว่าเด็กคนนี้ถูกวัยรุ่นที่อยู่ต่างโรงเรียนมาทำร้าย

ภาพน่าตกใจมากนะคะคือตอนแรกคือเด็กผู้ชายคนนี้วัยสิบเจ็ดนะคะ
น้องเขาวิ่งพยายามวิ่งหนีแล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแล้วน้องก็ร่วงล้มลงไปเลย

บาดเจ็บสาหัสมีเพื่อนนักเรียนอยู่ตรงนั้น
แล้วตามคลิปเนี่ยจะได้ยินเสียงคนที่ถ่ายคลิปที่เป็นเสียงผู้หญิงอะค่ะ
บอกว่ามีครูอยู่ด้วยเขาก็วิ่งมาดู

ทางเข้าโรงเรียนพิศนุโลกพิทยาคมเหตุการณ์ช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
นักเรียนที่ถูกยิงชื่อว่านายพันยศหรือน้องปลื้มอายุสิบเจ็ด
เรียนอยู่มห้าโรงเรียนพิศนุโลกพิทยาคมนะคะ นี่ค่ะกู้ภัยมาช่วย
แล้วก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร เรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เพื่อนของน้องปลื้มคนเจ็บเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันพระฤหัสบดีที่ผ่านมา
น้องปลื้มไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทชกต่อยกับเพื่อนที่เรียนชั้นเดียวกันโรงเรียนเดียวกัน ครับ
ถูกเชิญผู้ปกครองมาคุยกันแล้วว่าจบนะเลิกแล้วต่อกันนะ
อย่ามีเรื่องกันอีกเลยเขาก็คุยกันจบคุยกันรู้เรื่อง
แต่มันไม่ได้จบจริงกลายเป็นว่าเรื่องบานปลายเพราะไม่ยอมจบ
ทั้งสองฝ่ายเลยนัดมาเคลียร์ปัญหาเปิดอกคุยกันตอนเย็น
พอถึงเวลานัดปรากฏว่าคู่กรณีของน้องปลื้ม
ขี่รถจักรยานยนต์พาเพื่อนโรงเรียนอื่นมาด้วยค่ะ
แต่ตัวคู่กรณีของน้องปลื้มพอพาเพื่อนมาแล้วเนี่ย
ตัวเองขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากจุดที่เกิดเหตุ
แต่ทิ้งเพื่อนโรงเรียนอื่นเอาไว้เป็นสิบคน
แล้วเพื่อนโรงเรียนอื่นกลุ่มนี้เป็นสิบคนกลุ่มนี้
รุมทำร้ายน้องปลื้มน้องปลื้มนั่งอยู่ในสาลารอรถโดยสาร
หน้าทางเข้าโรงเรียน เพื่อนเพื่อนน้องปลื้มบอกว่าทุกคนตกใจมาก อืม
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยก็เพราะว่ากลุ่มที่มาทำร้ายน้องปลื้ม
มีทั้งมีดมีทั้งปืน มีครูเห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ
ครูรีบไปห้ามรีบไปช่วยแต่ว่าตอนนั้นน่ะ
เห็นว่าน้องปลื้มพยายามที่จะกระโดดลงมาจากสารารอรถ
แล้วก็วิ่งตามคลิปภาพเมื่อสักครู่เลยคือน้องอะวิ่งหนีแต่อีกฝ่ายเอาปืนยิงเลยนะคะ
ปลื้มเนี่ยถูกยิงร่วงลงไปต่อหน้าต่อตาเพื่อน

กลุ่มที่ก่อเหตุมันก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกันไป

ตอนก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้น
แล้วไงต่อช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อย เขาก็คุยกับเพื่อน อืม เพื่อนก็โดนรุม

กันปกตินั่นแหละค่ะแต่ว่าคุยกันไม่ลงตัว

แล้วที่คุยในห้องปกครองเหมือนจบไหม

คุยว่าเหมือนมีอะไรยังคาใจอยู่

ไม่ใช่ครับ เบิร์ตคือเพื่อนคนที่ยิงใช่ไหมพี่เบิร์ตคือเพื่อนคน ที่ยิงไม่ใช่ งั้นชื่อ
ตั้มคือคนที่ยิงครับ คือพี่ของคนที่ทะเลาะด้วย คุณผู้ชมคะ
ตำรวจชุดสืบสวนเร่งแกะรอยคนที่ก่อเหตุนะคะ

คนที่ก่อเหตุชื่อว่าในตั้มคนนี้นะคะ

ออกมาจากสถานพินิษฐ์

ตำรวจบอกว่าประมาณห้าคนนะคะ

ตำรวจเรียกตัวมาสอบปากคำที่โรงพักค่ะ

เฟซบุ๊คส่วนตัวของในตั้มคนนี้

เรื่องเนี่ยนะคะในตั้มโพสต์ข้อความ

ขอโทษถ้าใครไม่มาอยู่จุดนี้

ถ้าไม่ทำผมผมไม่ทำหรอก

เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วผมยอมรับผิดครับ
ประมาณนี้นะคะเราย่อสั้น

โอ้โห คุณเอาปืนไปยิงเขาสาหัสอะ

คุณมาขอโทษอย่างมากคุณก็

ตอนนี้อาการเป็นยังไงยังแบบคุณหมอบอกว่ายังน่าเป็นห่วง

ก็โพสต์ภาพนี้ถ่ายคู่กับน้องปลื้มคนเจ็บอะค่ะ
แล้วก็มีข้อความว่าสู้นะปลื้มต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้
ครูจะรอในร้อยคนใหม่ของครูขอให้ปฏิหารมีจริง
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปลื้ม
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร
คุณพ่อกับคุณแม่คอยเฝ้าดูแลอาการอย่างใกล้ชิด
ทีมข่าวก็เลยถามไปที่ครูแมวนี่แหละค่ะ
แมวก็เลยเล่าให้ฟังว่าครูแมวเนี่ยนะ
เคยสอนน้องปลื้มตั้งแต่เรียนประถม
ปลื้มเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนฝันอยากเป็นทหารนะคะ
ก็ไปเรียนพิเศษที่โรงเรียนในร้อยปั้นดาวตามความฝันนะคะ
แล้วก็จะแวะกลับมาเยี่ยมเยี่ยมคุณครูอยู่บ่อย
คือน้องจะไปสอบอะค่ะเราก็คือความหวังก็คือเราก็อยากให้น้องหาย
คือใจน้องอยากเป็นทหารใช่ไหมฮะ
เขาอยากเป็นทหารค่ะเขาไปเรียนไปติวที่
เมียในร้อยปั้นดาวค่ะที่ว่าจะสอบเข้า
เรียนเตรียมทหารแล้วเขาก็ไปซ้อมกีฬาซ้อมวิ่ง
เพื่อที่เขาจะทดสอบเนี่ยเร็วๆนี้ค่ะที่จะสอบ
วันนี้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
จุดนี้นะคะจุดเดียวกันกับที่เห็นในคลิปเลยนะคะ
คือจุดที่เกิดเหตุนะคะนี่ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
บริเวณใกล้เคียงสองฝากฝั่งไม่มีบ้านคนเลยค่ะ
มีแคมป์คนงานอยู่ใกล้ใกล้เขาก็ให้ข้อมูลแค่ว่า
ช่วงที่เกิดเรื่องเนี่ยนะเป็นช่วงเย็น
แคมป์คนงานก็ไม่มีคนงาน
เพราะคนงานเขากลับบ้านกันไปหมดแล้วไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยต้องไปคุยกับเพื่อนของน้องปลื้มอะค่ะเพื่อนของคนเจ็บอะนะคะ
เพื่อนบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยเรื่องราวเนี่ยนะ
ปลื้มกับเพื่อนอีกกลุ่มนึงมีปัญหาทะเลาะกันจริง
ประเด็นที่ทะเลาะกันทะเลาะกันเรื่องเตะบอลนะคะ
คือมีการเล่นฟุตบอลกันเมื่อวันพระฤหัสบดีที่ผ่านมา
แต่ก็ยังมีปัญหากันต่อเนื่องคือเหมือนพยายามจะเคลียร์กันไปแล้วรอบหนึ่ง
แต่เคลียร์ไม่จบก็เลย นัดเคลียร์ใจกัน นัดต่อยเคลียร์ใจ
จับไม้จับมืออะไรกัน ตอนเย็นกลายเป็นว่าจะเคลียร์กันอีกรอบ
อีกฝ่ายหนึ่งเอาเพื่อนนักเรียนโรงเรียนอื่นมาร่วมก่อเหตุไงคะ
แล้วประเด็นคือมีปืนมาด้วยอะ ส่วนไอ้คนนัทน่ะขี่รถหนีไปก่อนแล้ว
ใช่ค่ะแล้วปลื้มพอวิ่งหนีก็แล้วอะยังโดนยิงเข้าขมับร่วงลงไป

สงสารครับเขาผมไปเรียนเพื่อนเขาบอกเขาก็เรียนเก่งนะครับแล้วเห็นเขาบอกเขาจะไปสอบ
นายร้อยด้วยครับนักเรียนเตรียม ครับผมผมมีอาการสาหัสมากครับ
อืมเพื่อนเพื่อนก็ขวัญเสียกันเนาะ อยากให้อยากให้ตำรวจจับคนก่อเหตุให้ได้ไหม ก็ใช่ครับ
อยากให้จับได้เร็วเลยครับ ด้านพี่สาวของน้องปลื้มนะคะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปพูดคุยนะคะแต่ทางพี่สาวและครอบครัวยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
เพราะว่ายังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ให้ข้อมูลเอาไว้สั้นแค่ว่า
เลี้ยงน้องพี่มาตั้งแต่เกิดน้องไม่ใช่เด็กเกเร
เหตุการณ์นี้มันรุนแรงเกินไปสำหรับน้องพี่ น้องกำลังเป็นความหวังของครอบครัว
เพราะน้องตั้งใจจะสอบในร้อยไม่คาดคิดว่าจะมาเกิดเรื่องแบบนี้กับครอบครัว
ล่าสุดอาการของน้องก็ยังไม่พ้นขีดอันตรายยังต้องรอผ่าตัดค่ะ
ทีนี้ค่ะตัวในตั้มที่บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้เพิ่งออกมาจากสถานพินิษฐ์
ครับ แล้วออกมาได้เดือนกว่ากว่าก็มาก่อเหตุนี้ อ่า
นี่ค่ะในตั้มนายพัฒนากรเนธวงอายุสิบเก้าค่ะ อืม
ติดต่อตำรวจขอมอบตัวค่ะก็นำตัวไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลกนะคะ
เพื่อสอบปากคำนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยในตั้มก็ยอมรับว่าเป็นคนยิงน้องปลื้มจริง
ปืนที่ใช้เนี่ยค่ะ เป็นปืนลูกซองไทยประดิษฐ์นะคะครับ
อายุสิบเก้าอะผ่านสถานพินิษฐ์มาแล้วอะ
ออกมาได้เดือนกว่ายังมาก่อเหตุแบบนี้นะคะก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนดำเนินคดีกันต่อค่ะ
แล้วที่ไปโพสต์บอกเขาขอท่งขอโทษอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะ
แต่ไปก่อเหตุขนาดนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ช่วงเย็นที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ
ภาพล่าสุดเนี่ยคือในตั้มตำรวจพาไปหาปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
แล้วก็กระเป๋าสะพายด้วยเจ้าตัวอ้างว่าเอาไปทิ้งริมถนน
ค่ะ ก็พาไปหานะครับจากนั้นพาไปชี้จุด
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุก็คือสาราตรงนี้นะครับ
แล้วก็นำมาสอบปากคำที่สพเมืองพิศนุโลกเบื้องต้นในตั้มเนี่ยบอกว่าพอก่อเหตุแล้ว
หนีไปกบดานที่ห้องพักแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่รอยต่อกับสุโขทัย
ตำรวจก็แกะรอยไปจนเจอพิกัดแล้วล่ะนะครับก็กดดันไปยังญาติด้วยนะ
ให้บอกให้ในตั้มเนี่ยมามอบตัวสุดท้ายในตั้มก็ยอมมามอบตัวนะฮะ
ในตั้มสารภาพอ้างว่า วันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้มากับรุ่นน้องนะ
แล้วรุ่นน้องเนี่ยเขาบอกว่าเขามีปัญหากับเพื่อน นี่ฮะ พอมาถึงก็เนี่ยแหละครับ
ก่อเหตุรุมทำร้ายเขาแล้วก็เขาวิ่งหนีก็ยิงใส่เขาเลย
ตั้มวันนี้บอกขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
ทะเลาะวิวาทกันครับ อืมคือเพื่อนเพื่อนใช้ให้เรามาเคลียร์หรือว่ายังไงคะ ผมมารับน้องอยู่แล้วครับ ผมมารับน้องที่โรงเรียนอยู่แล้วครับ อะไรนะคะ อืม ไปรับน้องที่โรงเรียนใช่ไหม คือเราเราอยากบอกอะไรกับครอบครัวผู้บาดเจ็บตอนนี้บ้างครับ ผมรู้สึกผิดครับผมที่ผมทำไป เพราะว่าผมอืม
บอกอารมณ์ชั่ววูบ คือหลายคนเนี่ยเขาไปเห็นที่ในตั้มเขาโพสต์เฟซบุ๊กนะ ก่อเหตุเนื่องจากอะไร ค่ะ
แล้วใต้คอมเมนต์นะบรรดาเพื่อนของในตั้มเนี่ยไปให้กำลังใจ
บอกสู้นะตั้มเราจะอยู่เคียงข้างตั้มอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
แต่อนาคตของเด็กอีกคนหนึ่ง คุณยิงเขาบาดเจ็บสาหัสจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
อย่างมากคุณก็ติดคุกคุณเคยติดมาแล้วไงใช่ไหมเคยติดคุกมาแล้ว
เขาคงไม่ได้กลัวอะไรหรอกใช่ไหมเขาเคยอยู่สถานพินิษฐ์มาแล้ว
แต่เด็กอีกคนนึงอนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ
ก่อเหตุเอาไว้เนี่ยนะฮะที่สำคัญก็คืออีกคนนึงเนี่ย
คนที่ชวนในตั้มมาแล้วให้มาทำร้ายน้องปลื้มเนี่ย อ่าแล้วหนีไปอะ
เนี่ยคนนี้เนี่ยฮะ คือจะรู้ตัวกันหรือเปล่าว่าโอ้โหสังคมเขาบอกว่า
พวกคุณนี่ไม่ใช่ลูกผู้ชายใช่ไหมคือมีปัญหากันอ้าวเชิญผู้ปกครองมาเคลียร์กันแล้ว
ว่าจะจบนัดเคลียร์กันอีกรอบนึงก็ต้องเคลียร์แบบลูกผู้ชาย
นี่คุณไปพาเพื่อนนอกโรงเรียนมาแล้วเอามีดเอาไม้เอาปืนมา
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหากับในตั้มนะครับพยายามฆ่า ร่วมกันทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสนะครับแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนนะฮะ
ที่เหลือนะครับจะสอบสวนขยายผลว่ามีใครเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างนะครับ
หากเกี่ยวข้องเดี๋ยวจะเรียกมาดำเนินคดีให้หมดนะครับสพเมืองพิศนุโลกบอกนะครับ
ก็อย่างน้อยก็คนที่อยู่ในสารา ใช่ค่ะคนที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
มีคุณครูมีเพื่อน ที่เขาเป็นพยานได้ว่าพวกในตั้มเนี่ยเขามากันกี่คนสี่ห้าคนเนี่ยพวกนี้ต้องเอามาดำเนินคดีให้หมด
พี่ตั้มไปจัดการให้หน่อยเนี่ยตรงนี้จะถือว่ามีส่วนร่วมหรือเปล่านะครับ